คุณผู้ชมคะเรื่องของการเรียนทางไกลผ่านดาวเทียม
หรือว่าการเรียนออนไลน์นะคะกระทรวงศึกษาธิการก็ออกมาย้ำแล้วว่า
ไม่ได้เป็นภาคบังคับแต่เป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับเด็ก
ก่อนที่จะเปิดเรียนจริงจริงอะนะคะทีนี้ค่ะมีเรื่องราวในโลกโซเชียล
หลายมุมมองวันนี้มีให้ดูสองเรื่องนะคะ
เรื่องแรกคนโพสต์เนี่ยเป็นคุณหมออยู่ที่แถวสมุทรปราการเปิดคลินิกอยู่ค่ะ
คุณหมอบอกว่ามีพี่วินรถจักรยานยนต์รับจ้าง บอกว่าลูกอะ อ่า
จะต้องเรียนออนไลน์ แล้วสอนการบ้านลูก
ไม่ได้สอนไม่เป็นไม่ถนัดจริงจริงไปขอร้องคุณหมอครับ
คุณหมอช่วยมาสอนลูกผมหน่อยอย่างนี้ค่ะคุณหมอเลยบอกว่าอ้าว
กล้าขอก็กล้าสอนเดี๋ยวเอาความรู้เก่ามามาช่วยสอนให้เลย
เดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อแล้วมิตรมัยตรีคลินิกเวชกรรมเป็นโรงเรียนมิตรมัยตรีไปซะเลย
นี่ค่ะเรื่องราวดีค่ะนี่นะคะโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กยาดาสุวรรณสิงห์
โพสต์ภาพแล้วก็มีข้อความนะคะบอกว่าพี่วินมอไซค์เดินเข้ามาปรึกษา
ว่าลูกเรียนออนไลน์เป็นวันแรกแล้วมาให้ผมสอนการบ้าน
เพราะไม่รู้จะสอนยังไงเครียดมากเลยอยากรบกวนให้หมอช่วยสอนหน่อย
กล้าขอก็กล้าสอนมาเลยจ้าหรือฟื้นความรู้แพรบบริการทุกระดับประทับใจ
นี่ค่ะคุณหมอเป็นคนโพสต์นะคะมิตรไมตรีคลินิกเวชกรรมสาขาวัดด่านสำโรง
จังหวัดสมุทรปราการคนมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากนะ
คุณหมอบอกว่าก็รื้อฟื้นความรู้สมัยเด็ก
มาช่วยสอนลูกชายของวินรถจักรยานยนต์รับจ้างเมื่อวานเป็นวันแรก
แล้ววันนี้ก็เลยระดมคุณหมอเจ้าหน้าที่ในคลินิกอะค่ะ

เดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนมิตรมัยตรีอย่างที่บอก
ไม่ใช่มิตรเมตรีคลินิกแล้วนะคะน่ารักนะ

ใช่คงแบบรู้จักกับคุณหมอแบบเออเคยมาที่คลินิกนี้เลยคุณหมอ

นี่คุณเข็มมาสอนระดมถูกแล้ว
ขอบอกนะฮะการบ้านเด็กไม่ใช่ง่ายนะฮะ
ยากคุณสอนได้ไหมล่ะลูกคุณอะ โอ้โห ยากครับ ยากจริงจริงคือเหมือนเราลืมไปแล้วเนาะเราต้องมาลื้อฟื้นใหม่ ไม่นาน
แล้วคือช่วงนี้ผมว่าผู้ปกครองถ้าท่านไหนอยู่บ้านเนี่ย
อะไรพวกนี้เปิดดูได้ง่ายเนี่ย

เขามีรีลันด้วยนะไม่ต้องเป็นไปตามผังตอนเช้า

เหมือนเราได้ฟื้นความรู้ไปด้วยเนาะพ่อแม่ผู้ปกครองอะ
อย่างเมื่อวานเนี่ยลูกชายผมเนี่ยอยู่ปหก

วิชาเกี่ยวกับพุทธศาสนา
เรื่องการสังขยนาพุทธศาสนา

มุมนี้มันก็ดีนะท่านผู้ชมอยู่บ้านเนี่ยฟังกับลูกกับหลานก็ได้
จริงก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะแต่อีกมุมนึงค่ะ
ผู้ปกครองบอกว่าเอาจริงเด็กเวลาให้เขาเรียนแบบผ่านหน้าจอ
ไม่ได้อยู่ในห้องเรียนไม่ได้มีครูคอยดูอะไรแบบนี้
เด็กเขาไม่อยู่นิ่งนะแล้วผู้ปกครองบางทีบอกโอ้โหคุมยากมาก
เขาก็เลยมีการโพสต์ภาพนี้เอาไว้นะคะ แต่คนก็วิจารณ์เหมือนกันนะว่า ครับ
จริงเหรอทำขนาดนี้เลยเหรอเหมือนกับเอาอะไรมาผูกขาเอาไว้อะ
ให้แบบให้เรียนอยู่หน้าจอเห็นไหมผูกไว้กับขาเก้าอี้อย่างนี้

เป็นภาพของเด็กนักเรียนที่เรียนออนไลน์ถูกมัดขามัดตัวด้วยนะคะ
ติดอยู่กับเก้าอี้เลยค่ะมีข้อความบอกว่าเรียนออนไลน์ของหลานชายทั้งสอง
ปวดหัวดีเดินกันไม่หยุดเรียนสนุกเกินหาเชือกเท่าที่ได้ก่อน
ถ้าไม่รอดพรุ่งนี้ต้องซื้อเชือกจริงละสู้ระบบการเรียนไทยต้องรอด
เด็กโรงเรียนไทยต้องรอดให้กำลังใจทุกฝ่าย
ขอให้ผ่านวิกฤตนี้โดยเร็วแฮชแท็กโควิดสิบเก้า โอ้โห
คนก็มาแสดงความคิดเห็นกันเยอะคือคนก็ถามในลักษณะที่ว่า
นี่เรื่องจริงหรือล้อเล่นหรือว่าเป็นการโพสต์เอาไว้เล่นเล่นขำ
จะต้องมัดกันขนาดนี้เลยเหรออืมนี่นะคะ
แต่บางคนบอกว่าต่อให้ล้อเล่นก็ไม่ควรทำ เพราะว่ามันเป็นการใช้ความรุนแรง
ใช่นะ ก็อย่าให้ถึงขั้นนี้เลย แบบเหมือนกับโอ้บังคับอะไรอย่างเงี้ย
พยายามทำความพยายามทำความเข้าใจกับน้องๆดีกว่าว่าเออบางทีมันก็ เล่นทั้งวัน
เดี๋ยวเปิดเรียนมาก็ หรือฟื้นกันตายอะนะ ลองหันเวลามาดูบ้างนะครับ